และจอมปลวกส่วนใหญ่ที่เรานำเหนือก็คล้ายกับพญานาคบ้าง

ช่วยเราดูทีว่ามันคล้ายจริงอย่างที่ผมพูดหรือเปล่าครับ
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับจอมปลวกที่มีรูปร่างแปลกกันสักหน่อย
ว่าแต่ว่าจะแปลกขนาดไหนไปชมกันครับ
เริ่มกันที่จังหวัดสุรินทร์ภายในสำนักสงฆ์อำเภอสำโรงทาบ
พบจอมปลวกแปลกคล้ายเสียญพญานาค
จอมปลวกแปลกที่ว่านี้โผล่อยู่ในบริเวณสำนักสงฆ์
พื้นที่บ้านท่าด่านตำบลก่อแก้วอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์
ซึ่งก็มีกลุ่มชาวบ้านชวนกันไปไหว้ขอโชคลาภ
พร้อมทั้งเชิญร่างทรงไปทำพิธีบวงสวงกันอีกด้วยล่ะครับ
ชาวบ้านบอกว่าเชื่อว่าปู่พญานาคมาสถิตอยู่กับจอมปลวกนี้
จึงพากันมาขอโชคและส่องหาเลขเด็ดเพื่อจะนำไปเสี่ยงโชค
พร้อมบอกอีกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยจอมปลวกก็เคยมาให้โชคแล้วหลายงวดด้วยล่ะครับ
ด้านอาจารย์มนต์ซึ่งเคยมาทำพิธีขอเลขเด็ดบอกว่า
สำนักสงฆ์แห่งนี้เนี่ยอยู่ติดกับแม่น้ำห้วยทัพทัน
จึงเป็นไปได้ว่ามีปู่พญานาคมาสถิตกับจอมปลวกนี้
ส่วนอาจารย์สิงห์ร่างทรงที่มาทำพิธีครั้งนี้ก็บอกว่า
เห็นเลขเด็ดทั้งสองตัวและสามตัวอีกด้วย
ก็คงต้องรอลุ้นกันอีกทีว่าจะถูกรางวัลสมใจกันไหมล่ะครับ
ส่วนที่จังหวัดปราจีนบุรีก็ไม่แพ้กัน
พบจอมปลวกขายพระพิคเนธกับหญิงผมยาว
จอมปลวกแปลกที่ว่านี้มีอยู่สองจอม
จอมแรกมีรูปร่างคล้ายกับพระพิคเนธ
ส่วนอีกจอมดูคล้ายผู้หญิงผมยาวนั่งกอดเข่า
ชาวบ้านเชื่อว่าน่าจะเป็นพี่กับน้อง
จึงเรียกกันว่าจอมปลวกสองพี่น้อง
ถูกพบในบริเวณสวนป่ายูคาลิปตัส
ตำบลย่านรีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
จากคำบอกเล่าของผู้เท่าผู้แก่บอกว่า
บริเวณนี้เนี่ยเคยเป็นป่าช้าเก่าที่มีความเฮียนมาก
โดยในสมัยก่อนหากมีชาวบ้านออกมาหากบหาเขียดตอนกลางคืน
ก็มักจะได้ยินเสียงเด็กร้องเป็นประจำ
ทั้งยังมีการนำซากทารกจากเหตุหญิงสาวแท้งลูกมาฝังกันไว้อีกด้วยล่ะครับ
ยิ่งเพิ่มความเฮียนจนแทบไม่มีใครกล้าเข้ามาแถวนี้
แต่สำหรับชาวบ้านที่รักตัวเลขก็บอกว่าขอเก็บความกลัวไว้ก่อน
เพราะอยากจะได้เลขเด็ดนำไปเสี่ยงโชค
จึงแวะไปไหว้ขอโชคลาภพร้อมจุดธูปเทียนทายขอเลขเด็ดกันตามความเชื่อ เนี่ยไปดู ช้ำใจ มันไม่ได้ใกล้เคียงเลย ฮะ เอา ค่ะ ก็ เนาะผ่าน ไป เอามันผ่านไป แล้ว เออผ่าน ไปนะคะดูแล้วเนี่ยเอาเอาให้ดูกันเหมือนแบบเป็นแนวทาง